วันนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ

เพราะว่าวันนี้แหละ
จะได้คะแนนไม่ได้คะแนนก็วันนี้แหละ

หรือจะไปเปลี่ยนใจคนที่จะไปลงคะแนนได้หรือเปล่า

กรุงเทพมหานครนะครับสำหรับพรรคใหญ่ๆทั้งแปดพรรค
เราเริ่มกันที่พักพลังประชารัฐก่อน
เปิดเวทีปราศัยใหญ่ที่อาคารกีฬาเวทสอง
ในสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับ
เริ่มตั้งแต่บ่ายสองโมงเป็นต้นมา
พักก้าวไกลครับเปิดเวทีปราศัยที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงเช่นกัน
แต่เป็นในอาคารกีฬาเวทหนึ่งคนละฝั่งกับพักพลังประชารัฐ
เริ่ม สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป
พักรวมไทยสร้างชาติเปิดเวทีประสัยที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
เริ่มตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
พักภูมิใจไทยเปิดเวทีปราศัยที่โชว์ดีซีพระรามเก้า
เริ่มสิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
พรรคประชาธิปัตย์เปิดเวทีปราศัยที่ลานคนเมืองตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป
พักเพื่อไทยเปิดเวทีประสัยที่ Impact Arena เมืองทองธานี
เริ่มตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป
พักไทยสร้างไทยเปิดเวทีปราศัยที่ลานพักพารากอน สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับ
แล้วก็พรรคชาติพัฒนากล้า เปิดเวทีปราศัยที่โรงแรมรามาการ์เด้นถนนวิภาวดีรังสิต สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป

นั่นน่ะสิจะแยกร่างแยกใจกันยังไงดีเนาะ
พวกเขาคือด้อมส้ม
ขอโทษนะครับงานเริ่มหกโมงเย็นมาทำไมก็ตั้งแต่แปดโมงเช้าแต่เขาอยากมากัน นะครับ โอ้โห
แน่นอนสีส้มแหละ บางคนมาจากต่างจังหวัดเลยนะ ค่ะ อื
นะครับ คืออาคารกีฬาเวทหนึ่งเนี่ยสามารถจุคนฟังปราศัยได้ประมาณ สี่พัน คน
แต่พักเก้าไกลเนี่ยเตรียมพื้นที่สนามฟุตบอลข้างอาคาร
แล้วติดตั้งจอ แอล อี ดี ไว้รองรับด้วย ค่ะ
ตกลงนี่คือเขาไปฟังปลาใสการเมืองหรือไปจองบัตรคอนเสิร์ตน้องขวัญ
อันนี้ก็แอบงงเหมือนกันว่าจะไปดูคอนเสิร์ตเปล่าเพราะว่าป้ายมาเต็มไปหมดเลยค่ะ ฮะ
ที่อาคารกีฬาเวทสองกันบ้างผู้สนับสนุนพักพลังประชารัฐ
ทยอยเดินทางมาร่วมงานกันอย่างคึกคัก
คาดว่าจะมีคนมาฟังปลาใสกว่า สามพัน คน
พลเอกประวิทย์จะนำทัพด้วยตัวเองเลยนะครับ
ชูการก้าวข้ามความขัดแย้ง
ซึ่งเป็นโซโลแกนที่พักได้วางเป้าหมายไว้อย่างชัดเจน

ขณะที่พักรวมไทยสร้างชาตินะครับ

มีประชาชนทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็เอาอุปกรณ์การเชียร์มาแบบจัดเต็ม
มีป้ายไฟมีแท่งไฟเรืองแสง
ลุงตู่จะขึ้นปลาสายปิดท้ายเวทีนะครับ
แกนนำพรรคคาดว่าจะมีประชาชนมาฟังการปราศัย
นับหมื่นคนเกินความจุของฮอล
ที่สามารถบรรจุได้นะครับ ห้าพัน ที่นั่ง
ส่วนพักภูมิใจไทยจัดเต็มเวทีเก้าอี้แสงสีเสียง
ตั้งแต่ช่วงบ่ายประชาชนเริ่มทยอยมาแล้วนะครับ
มารอฟังการปราศัยนะครับ
แดดจะไม่ทันหายแล้วมั้งห้าโมงเย็นจะเริ่มแล้วนะครับ
พรรคเขาคาดว่าจะมีไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คน
แต่พอพูดถึงภูมิใจไทยก็จะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญ

เพราะว่าคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตวางแผนไว้แล้วว่านะครับ
แม่จะมาร่วมฟังการปราศัยด้วยสักคนหนึ่ง
ขณะที่ท่านผู้กำกับการสอนอมักกษันก็เตรียมกำลัง
ตำรวจกว่าร้อยเจ็ดสิบนายมาดูแลความเรียบร้อย
ไปดูพักประชาธิปัตย์บ้างลานคนเมืองครับ

ชูแคมเปญเซฟประชาธิปัตย
เพื่อเซฟประชาธิปไตยไม่โกงฮะ
บรรยากาศก่อนเริ่มนี่ผู้จัดบอกว่าเตรียมเก้าอี้ไว้ สี่พัน ที่นั่ง

คุณผู้ชมครับทยอยมาจับจองพื้นที่แล้ว
และต้องจับตาการปรากฏตัวของคุณอภิษฎเวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพัก
ที่จะขึ้นเวทีเดียวกับนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพักคนปัจจุบันเป็นครั้งแรก
โอ้ใช่ไม่เคยเห็นเขาขึ้นด้วยกันนะ ไม่เคยเลย
แก่นำพักทยอยมาดูแลความพร้อมจะเริ่มงานสิบแปดนาฬิกา
ขณะที่กองเชียร์นะครับสวมเสื้อสีแดงมารอฟังการปราศัย
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะฮะจะ ขึ้นปราศัยเป็นครั้งแรก ค่ะ
หลังจากลาคลอดบุตรตามด้วยคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่งของพรรคเพื่อไทยครับ
ค่ะ ไม่ใช่เลยเบี้ยวหมดลงขึ้นให้หมดเลย อะ

ศึกโค้งสุดท้ายจริงก็ไม่ใช่โค้ง
แล้วพอเส้นชัยมันอยู่ข้างหน้าวิ่งไปอีกนิดนึงจะถึงแล้วนะคะ
เริ่มใหม่ไทยแลนด์กับไทยรัฐค่ะนะคะ
ถามชัดตอบตรง คุยเดี่ยวแบบล้วงลึกกับแคนดิเดตตัวจริงชิงนายก
เช็คความพร้อมของคุณเศรษฐาทวีสินค่ะ
ว่าพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้งหรือไม่
งานนี้ดำเนินรายการโดยคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์นะคะ
วันนี้เริ่ม สี่โมงสี่สิบห้าถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ
คุณผู้ชมรับชมได้ผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
และทุกช่องทางออนไลน์ของเราค่ะ
แล้ววันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับวันอาทิตย์นี้
ไปเลือกตั้งแต่เช้าหน่อยเพราะเขาบอกว่าฝนมันจะตกเดี๋ยวท่านจะลำบาก
พอเลือกตั้งเสร็จปั๊บกลับมาบ้านเปิดทีวีเปิดช่องทางออนไลน์นะครับ
ติดตามการรายงานสดทุกความเคลื่อนไหวในทุกช่องทาง
อัปเดตผลการเลือกตั้งแบบเรียลไทม์ที่เว็บเว็บไซต์ไทยรัฐนะครับ
นอกจากนี้ถ้าอยากรู้ข่าวสารเกี่ยวกับการเลือกตั้ง
คุณจะสามารถอัปเดตได้ทุกข่าวสารครับ